ค่ะติดตามเรื่องสถานการณ์ฟ้าฝนไปแล้วนะคะ

แล้วก็มีประเด็นขึ้นกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล

ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามากับแม่
แล้วเหมือนกับว่าก็ทะเลาะอะไรกับแม่เกี่ยวกับไม่ใส่รองเท้านี่แหละ
แล้วป้าที่ขายปลาเนี่ยเขาจะหยอกเด็กเล่น
โดยการปาถาดไปใส่เด็กผู้หญิง

แต่ฮีโร่ฟันน้ำนมคือเด็กผู้ชาย

มาต่อว่าแม่ค้าขายปลาด้วยความดุเดือดเลย
แถมมาพร้อมกับวลีเด็ดด้วย
ส่วนจะเป็นยังไงไปชมคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ
ใกล้ถึงวันแม่แล้วลูกก็ต้องทำความดีต่อ

เขาไม่ทะเลาะกับแม่เขา
สบายเลยผมเป็นคนไม่ตก

ผมไม่ช่วยสามัคคี
คนอื่นผมผมช่วยแค่

ใครก็สอนมาเนี่ย ผมรู้นะว่า
เรื่องไม่จบไม่ง่าย
เรื่องไม่จบง่ายๆเล็กมาหาไปกันแล้ว เรื่องไม่จบง่ายหรอกคะ

เรื่องไม่จบง่ายหรอกครับเรื่อง

เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะคะ

ก็เลยไปถามว่าอ้าวน้องเป็นอะไรทำไมไม่ใส่รองเท้า
ทีนี้เด็กผู้หญิงถูกแม่ทำโทษ

แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแม่ค้าขายปลา

แกล้งเด็กผู้หญิงด้วยการปาถาดใส่ให้เกิดเสียงดัง

ทีนี้เด็กชายที่เห็นในคลิปไปเห็นจังหวะนี้พอดีไงก็เลยโกรธแม่ค้าขายปลา
ไม่ไหวแล้วก็ไปต่อว่าแม่ค้าขายปลาแบบไม่หยุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นใน คลิปเลย ครับแต่เอาเอาจริงๆนะประเด็นนี้กลายเป็นมีสองมุมที่มอง นะฮะเนี่ย เท่าที่เราฟังอยู่เราก็มีสองมุมนะในการ มอง เด็กคนนี้ ถูกต้อง คุณ ใช่ อะ

แต่ก็แฝงไปด้วยความก้าวร้าวเกี้ยวกราด
มันดีตรงไหนถ้าวันหนึ่งเด็กเปลี่ยนไป
แล้วก็ใช้คำว่าเรื่องนี้ไม่จบง่าย

เพราะว่าเด็กเหมือนผ้าขาว
เอาสีอะไรสาดผ้าก็จะเป็นสีนั้น
เขาควรที่จะมีความคิดและพฤติกรรมที่สมวัย

บอกว่าขนาดเถียงยังครับทุกคำเลยคุณ

มองว่าเด็กเกรี้ยวกราดไม่หัดรับฟังเหตุผลของเด็ก

ขณะที่อีกคนนึงก็มองว่า
ดูดีจะเห็นอะไรในสังคมไทย

แต่ผู้ใหญ่ก็มองเป็นเรื่องตลก

ไม่ใช่หัวเราะยกนิ้วให้น้องเลย

เห็นป้าคนขายปลายนกระมังใส่เด็กหญิงที่ไม่ใส่รองเท้า
น้องเขาก็เลยจะไปช่วยเพราะว่าสงสารเด็กผู้หญิงร้องไห้
แล้วก็ต้องการให้ป้าที่ขายปลาขอโทษ

ช่วยคนดีและไม่รังแก่ผู้อื่น
น่ารักมากเลยดูเขามีความเป็นผู้นำ
ดูมีคนเป็นคนแบบเข้มแข็ง

ตอนนี้ก็สะท้อนไปถึงผู้ปกครองแล้วกัน
ผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเด็กชายคนนี้

มีเหตุมีผลรู้จักชี้แจง
มีความเป็นธรรมในสังคมมีความยุติธรรม
แต่ถ้าอีกมุมถ้าเลี้ยงไปอีกด้านนะ

สองมุมในโลกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้

เพราะอาจจะไม่ได้เห็นแบบนี้กันบ่อยนะคะ

แล้วก็มองกันแบบเป็นกลางนะคะ